ท่านผู้ชมครับมีบ้านอยู่หลังหนึ่งแถวลาดพร้าวสี่สิบเอ็ด
ตีห้าวันนี้ฮะอยู่ดีแท็กซี่คันหนึ่งพุ่งทะลุกำแพงบ้านเข้ามาเลยนะครับ
ช่วงที่ตำรวจไปถึงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นไปดูนะฮะ แท็กซี่

นี่นะฮะคือตอนที่เจ้าของบ้านมาอะไรมาเนี่ย เจ้าของรถไม่อยู่แล้ว
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับมีคนที่โพสต์เอาไว้นะครับคลิปวิดีโอ
ขณะที่แท็กซี่คันหนึ่งพุ่งชนรั้วบ้านจนทะลุเข้ามาเลยนะครับ
ตีห้าวันนี้นะครับแต่ว่าตอนที่เจ้าของบ้านมาดูเนี่ย
คนที่เป็นโชเฟอร์รถหายไปแล้ว
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราตามเรื่องนี้ให้นะครับ
ก็ไปคุยกับเจ้าของบ้านนะครับบ้านอยู่ลาดพร้าวสี่สิบเอ็ดนะฮะ
นี่ฮะก็เสียหายหนักพอสมควรอะกำแพงหลังบ้านเนี่ยนะครับ
ก็เนี่ยฮะลาดพร้าวสี่สิบเอ็ดแต่ว่าข้างหลังเนี่ยจะเป็นแยกยี่สิบสี่แล้ว
เจ้าของบ้านบอกว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงดังโครมเลยนะครับ
ข้างหลังบ้านของเขาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเนินดินนะ
แล้วก็มีแท็กซี่พุ่งทะลุเข้ามานะครับไม่มีใครได้รับอันตรายอะไรนะครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะที่เจ้าของบ้านให้ข้อมูลเอาไว้นะครับ
ได้ยินเสียงครับโครมเลย ก็วิ่งลงมาดูทั้งบ้านเลยครับ
ก็ภาพแรกที่เห็นก็คือรถแท็กซี่โผล่เข้ามา ครึ่งคันอยู่ตรงนี้ครับ ครับผม
แต่ว่าคนขับไม่อยู่แล้ว
ตอนดังโครมเนี่ยได้ยินเสียงเฮ้ย แค่นั้น แล้วหลังจากนั้นก็วิ่งลงมาดูก็ไม่มีใครแล้ว
เขาบอกว่าเขาโดนคนร้ายจี้ใช้มีดจี้ครับผมเขาก็เลยจำเป็นต้องหักหลบ
ตอนแรกก็เข้าใจกันว่าอย่างนั้นเขาก็ตำรวจพอได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจ
แล้วก็พยายามสอบถามเพิ่มเติมแต่ทีนี้พอจะบอกว่า ต้องเป่าแอลกอฮอล์นะเขาก็ตกใจ
ก็สงสารเขาก็ไม่อยากพูดถึงมากอะครับ ก็เขาก็ขอโทษเรื่อยก็ร้องไห้
ส่วนคนขับแท็กซี่ค่ะลุงปราดนายสมปราดตาทาสุกอายุห้าสิบสี่นะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุมีผู้ชายสองคนเรียกรถจากลาดพร้าวยี่สิบสามลุงบอกว่าใกล้บ้านก็เลยไปส่ง
แต่ปรากฏว่าผู้โดยสารบอกว่าให้ไปส่งที่ซอยที่เป็นจุดเกิดเหตุลุงมองแล้วว่ามันเปลี่ยวมาก
สั่งให้ขับไปบนเนินหลังบ้านที่เกิดเหตุนะคะลุงเลยนึกในใจเอาแล้วโดนแล้วโดนจี้แน่ๆเพราะเคยถูกจี้มาก่อน
เลยตัดสินใจขับรถพุ่งชนกำแพงบ้านหลังนี้ค่ะนี่คือสาเหตุค่ะส่วนผู้ชายสองคนที่เป็นผู้โดยสารเขาก็วิ่งหนีไป
ลุงเองก็หนีกลับบ้านไปบอกว่าไปตั้งสตินะคะแล้วก็โทรหาเท่าแก่เจ้าของรถแท็กซี่
แล้วก็มาดูรถพร้อมกับตำรวจยอมรับว่าดื่มมาแต่ไม่เมา
เหมือนกับมันจะบังคับเราให้เข้าไปตรงในสุดที่สุดอะ
เราก็เหยียบเหยียบเขาเร่งส่งเลยนะ
เรื่องกินผมกินจริงแต่ว่าผมก็ไม่ใช่ว่ามันจะจำอะไรไม่ได้
ผมผมมีมีสติอยู่ไอ้เรื่องกินเนี่ยผมจะรู้ผมผมกิน
แต่ก็แอลกอฮอล์เกินกฎหมายกำหนดนะคะ สนพหลโยธินตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาลุงปราดคนนี้ ครับ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหายเท่าแก่เจ้าของแท็กซี่ก็ตกลงชดใช้
ซ่อมกำแพงบ้านให้กับบ้านผู้เสียหายสี่พันบาท อ่าแล้วชายสองคนนั้นก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
วิ่งหนีไปเลยหายไปเลย อืม มีหรือเปล่าลุง อ่า